คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต่อไปนี้นะฮะ
คุณจะรู้สึกตกใจสงสารหรือคุณจะกลัวดีครับ

คุณวรัชพรครับเลือกมาสักความรู้สึกหนึ่งตกใจสงสารหรือกลัวหรือมีมากกว่านี้ สงสัยแล้วก็ กลัวนิดๆค่ะนั่นนั่นคือเด็กใช่ไหมคะ เด็กจริงๆคนจริงๆครับ
ทุ่มหนึ่งเย็นวาน น้องใส่ชุดโกโกวาใช่ไหมคะ มายังไงลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูใส่อะ คือไม่แล้วคือลองนึกสภาพ
ตกกลางคืนแล้วเนี่ยคือถ้าไม่มีไฟหน้ารถก็จะมองอะไรแทบไม่เห็นอะ

แต่ว่าดิฉันหายกลัวตั้งแต่ตอนที่เขาลงไปนั่งกลางถนน
เพราะถ้าสมมุติว่าเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นผีนะคงไม่นั่งอะ

แหมขนาดคนในรถยังพูดเลยว่าแกกลัว
มาในชุดโกโกวาอยู่กลางถนนแล้วมืดตึ๊บ
ทีแรกคนในรถก็พยายามถอย

เด็กวิ่งมาเคาะกระจกนะครับไม่กล้าเปิดครับ
กลัวจะเป็นมิจฉาชีพเอาเด็กมาล่อหรือเปล่า
เป็นผมผมก็กลัวผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
ทีมข่าวสอบถามไปที่พลเมืองดีคุณไอลาดาสิงศรีดาหรือครูอ้น
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับรถคันนี้
เล่าบอกว่าเมื่อคืนสักทุ่มหนึ่งได้
ขับรถมาตามรอยต่ออำเภอพยัคฆภูมิพิสัยกับอำเภอชุมพลบุรี นะฮะ
พอมาถึงบ้านแคนเกิดหมู่สิบสี่ตะบนชุมพลบุรีเนี่ย
เห็นเด็กสักห้าขวบได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้เนี่ย
วิ่งอยู่กลางถนนครับแล้ววิ่งตามรถด้วยเธอบอกเธอตกใจมาก
จนสอบถามเด็กก็เลยอ๋อหลงทางมาเหรอลูก
หลังจากนั้นนะฮะเธอก็โทรตามกู้ภัยชุมพลบุรี
ให้มาช่วยเอาไปส่งยายครับ
มองไม่เห็นข้างทางนอกจากข้างหน้าอย่างเดียว
แล้วสักพักเด็กมันก็วิ่งออกไปข้างหน้ามุ่งไปทางกลับบ้านเขา
พอขี่รถตามเด็กวิ่งกลับมาจนแฟนได้ถ่ายคลิป อ่ารอบสอง

พอเราหยุดน้องก็วิ่งตามกลับมา
ตำรวจก็ยังยังไม่ยังไม่มา

เปิดประตูเด็กก็วิ่งเข้ามาก่อน
ไม่ได้กลัวคนเลยนะพูดเก่งด้วยนี่ นี่ฮะยายเล่าบอกว่าเมื่อเมื่อวานเนี่ยไปรับหลานจากโรงเรียน
แล้วก็ปล่อยให้เล่นกับเพื่อนที่หน้าบ้าน
พอสักหกโมงครึ่งจะเรียกกินข้าวเอาไปไหน
ออกตามหาญาติช่วยกันตามหาหายังไงก็หาไม่เจอ
แล้วไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านในใจภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองหลานด้วย
จากนั้นไม่ถึงสิบนาทีรถกู้ภัยก็พาหลานมาส่ง
โอ้โหยายบอกยายตกใจไม่ไม่คิดว่าหลานเนี่ย
จะเดินออกไปไกลถึงบ้านหนองระหาร ห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรได้ฮะ
กิโลเมตรกว่าถามหลานบอกว่าจะไปไหนลูกจะไปไหน
จะไปบ้านย่าบ้านย่าอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
คุณยายเล่าต่อบอกว่าก่อนหน้าที่หลานจะเดินออกจากบ้านไปหนึ่งวันเนี่ยนะ
หลานเล่าให้ฟังบอกว่าปู่ที่เสียชีวิตที่ตายไปแล้วมาหาหนู
ปู่ชวนไปอยู่ด้วยเนี่ยฮะถามหลานอีกว่าหนูเดินไปทำไมหนูไม่กลัวเหรอลูก
หลานบอกหนูไม่กลัวหนูมองไม่เห็นหน้าปู่หรอก
แต่รู้ว่าเป็นปู่ อะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
คือเขาก็มองกันว่าสงสัยปู่น่าจะคิดถึงหลานแหละ
ก็เลยมาหาหลานลองฟังยายหน่อยฮะ
เขาบอกว่ายายมีปู่ปู่มาหาปู่ปู่มาหาชวนหนู
หนูไปด้วยแล้วหนูไปทำไมมันมืดหนูไม่กลัวหรือ
หนูไม่กลัวหรอกเขาเป็นปู่แล้วหนูเห็นหน้าปู่ไหม
ไม่เห็นแต่หนูว่าเป็นปู่เขาว่าสิ่งนี้จ้ะเสื้อค่ะเสื้อ
เพราะว่าปู่เขาเลี้ยงสร้างผีประกรรมเขาแห้ง
ไปใส่มาใส่ก็ต้องเซ็นต้องไหว้ต้องบอกเพื่อนไหมจ๊ะ
อันหลานเพิ่นก็ได้แค่สองเดือน เพิ่นก็เสียชีวิต
เพิ่นก็ห่วงหลานน้อยคนนี้แห้ง
ยายยายต้องดูนะไม่ให้หลานไปอีกแล้วนะ
คืออันตรายจริงนี่คือคุณผู้ชมส่งมาบอกเยอะมากว่าโอ้โหหลุดไปอยู่กลางถนนตอนกลางคืนขนาดนี้ได้ยังไง
และโชคดีนะที่ไม่มีรถวิ่งมาเร็วใช่